อีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมเรื่องนี้สลดใจมาก
ไม่ว่าใครพบเห็นก็รับไม่ได้นะคะ
ในมือของผู้หญิงคนนี้ค่ะมีเข็มขัด
แล้วเข็มขัดเส้นนั้นเนี่ยมันรัดคอเด็กชาย
วัยตัวน้อยคนหนึ่งอยู่แล้วเด็กก็ร้องไห้จ้าเลยอะค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมเป็นคลิปนี้ให้คุณผู้ชมได้ฟังเสียงนะ
เป็นแค่บางส่วนที่เราเอามานะเพราะว่าเนี่ยคุณผู้ชมขออนุญาตเซ็นเซอร์ภาพ
แต่คุณผู้ชมมองเห็นแหละมันมีเข็มขัดอยู่ที่คอของเด็กอะค่ะ

โดยผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าเด็กคนนี้คือลูกชายแท้ของเธอเอง
เธอพูดในคลิปว่า ตอนนี้เอาเข็มขัดรัดคอลูกให้ตาย
ต่อไปแม่ก็จะผูกคอตายตามลาก่อนเจ้าหนี้เก็บเงินงานศพนะ
โอ้โห คนเห็นไลฟ์นี้นะคะทั้งสะเทือนใจแล้วก็เป็นกังวลเลยว่าเด็กในคลิปจะเป็นยังไงกันบ้าง
แถมอย่างที่บอกผู้หญิงก็พูดเองว่าให้ลูกไปก่อนเดี๋ยวแม่ตายตาม
พอคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปค่ะนายชินกรแก่นคงในอำเภออำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่น
พร้อมตำรวจสพภูผาม่านเข้าตรวจสอบบ้านหลังดังกล่าวทันทีเลย
อยู่ในตำบลวังสวาปแล้วก็ไปช่วยเหลือเด็กชายอังเดรวัยหนึ่งขวบเจ็ดเดือน
เชิญตัวแม่ก็คือนางสาวสุภาพรวัยสี่สิบเอ็ดปีมาเค้นถามด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นายชินกรบอกว่าสอบปากคำอยู่เนี่ยนางสาวสุภาพรมีอาการมึนเมา
แล้วก็บ่นน้อยใจสามีชาวรัสเซียที่ทำงานอยู่พัทยา
ไม่ส่งเสียไม่สนใจส่งเงินอะไรมาให้เลย
คือก่อนเกิดเหตุเนี่ยเธอไปขอนมโรงเรียนจากอบตมาเลี้ยงลูก
ก็ได้มาในแค่จำนวนจำกัดมันไม่พอค่ะ
ส่วนประเด็นเรื่องที่บอกว่าใช้เข็มขัดรัดคอลูก
เธอบอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายถึงตายซะหน่อย
เธอก็รักนะลูกของเธอเธอแค่อยากประชดผัวเธอว่าอย่างนี้ นะครับก็ได้รับ การแจ้งว่าบุคคลดังกล่าวเนี่ยนะครับเขามีสามีเป็นชาวต่างชาติอยู่ที่พัทยาทำงานนะครับด้วยที่ น้อยใจว่าสามีอาจจะไม่
กลับมาบ้านนะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้ส่งเงินมาให้ลูกเขาก็เลยทำไปด้วยความเขานะครับด้วย เขาก็เป็นคนที่ชอบดื่ม ดื่มเบียร์บ้างนะครับมีอาการมึนเมาอยู่นะครับก็เลยทำเพื่อที่จะประชดสามีว่าให้สามีได้เห็นข้อมูลดังกล่าวนะ
เพื่อที่ว่าสามีจะได้ เกิดความสงสารแล้วก็กลับมาหรือไม่
ก็ส่งเงิน อะไรมาเลี้ยงดูลูกบ้างนะครับ
ก็เดี๋ยวต้องมีการประสานงานทุกฝ่ายในการให้ความช่วยเหลือน้องอังเดรนี่แหละค่ะ

แล้วก็นมจากอบตวังสวาปมาให้รับประทานไปก่อนนะคะ
คืออย่างที่บอกว่าเรื่องราวเหมือนจะจบลงได้ดีนะ
เพราะว่าก็มีการมีการแบบให้เขาเรียกว่าอะไรอะ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นคุณ เออมันไม่จบหรอกมันไม่จบง่ายๆเพราะว่าหลังจากคณะนายอำเภอกับสื่อมวลชนกลับโอ้โหคุณผู้ชมมันก็เกิดเรื่องต่อ
มีน้องดรีมน้องดรีมเนี่ยเป็นลูกสาวคนที่สองของผู้หญิงคนนี้อายุ
น้องสาวคนกลางกับน้องชายคนเล็กต่อแล้วก็เอาเงินที่ได้
ทำอะไรรู้ไหมไปซื้อเบียร์มาดื่มยังไม่หยุด
เงินเขาให้เอาไปดูแลลูกใช่ไหมไปซื้อเบียร์มาดื่ม
ว่าน้องเนี่ยจะทำร้ายแม่จะทำร้ายน้องและตัวเองอีก
ก็เลยโทรศัพท์มาเพื่อต้องการให้ทุกคนกลับไปช่วยอีกทีหนึ่งนะฮะ
ทำร้ายค่ะ เขาเขา
ทำยังไงอะครับ คือน้อง ที่เรียนน้องคนกลางอะค่ะเขากลับ
ครับ แล้วแม่มาถามเรื่องตังค์หนูเลยบอกว่า ถ้าขาด

จะหาให้ ถ้าไม่พอใจหนูออกเรียนให้ก็ได้ อืม
คนขโมยตังค์ของแม่ไป น้องหนูก็เลยบอกว่า ไม่จริงพี่ดีมอเล็กเอาไปโรงเรียนแค่บาท หนูเลยถามว่า แล้วตกลงมันจริงหรือไม่จริงอเล็กน้องก็บอกไม่จริง แล้วแม่ก็ตบน้องถีบน้อง หลังจาก

อันนั้นก็แม่อันนี้ก็ตัวเองกับน้องก็โดนทำร้ายนะครับ

ชอบอ้างว่าไม่มีเงินซื้อนมให้น้องกิน

แม่ก็จะเอาไปแลกกับเบียร์และบุหรี่มาทุกครั้งเลยนะ
คือแล้วจะทำยังไงดีทำทุกอย่างแล้ว
ตอนนี้ทำได้คือต้องคอยดูแลน้องไม่ให้แม่ทำร้ายน้อง
เธอเองก็ปรึกษากับพี่สาวคนโตเหมือนกันว่า

ถ้าแม่ยังคงเป็นแบบนี้เดี๋ยวพี่สาวจะประสานขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานรัฐ
ให้มาเอาตัวเธอกับน้องออกไปเพราะว่า
ถ้าปล่อยไว้กับแม่ก็คงไม่จบแบบนี้อีก

แม่ก็ยังคงเมาแล้วทำร้ายน้องอีกแบบนี้นะฮะอะเนี่ยครับ
สุดท้ายน้องก็ไม่ได้กินนมนะเพราะแม่เอาเงินไปซื้อเบียร์มากิน